ข่าวนี้ค่ะมันกลับมาอยู่ในโหมดที่โอ้โหครอบครัวเนี่ยทำใจไม่ได้นะ
คนติดตามก็เยอะนะ หกเจ็ด หมื่น ปรากฏว่าลูกชายของเขา
คือน้องม่อนเนี่ยค่ะเสียชีวิตตอนที่ไปเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศ
แล้วก็บอกว่าลูกกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในอีกสามเดือนแล้ว
แล้วเป็นเด็กเรียนดี สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ กลายเป็นค่ายอันตรายคุณผู้ชม
ไปดูตอนที่พ่อแม่ร้องไห้เสียใจฮะ

เห็นน้องหมาตัวนั้นไหมนั่นคือเจ้าไมกี้ค่ะ

น้องม่อนนายปณิธานน้องม่อนอายุสิบแปดปีนะ
เรียนอยู่ปวชปีสามสาขาคอมพิวเตอร์
ของสถาบันแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วน้องไปเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศ
ปรากฏว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตในค่ายที่สระบุรีนะคะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นคุณแม่กอดเจ้าหมาไมกี้ร้องห่มร้องไห้เนี่ยค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ก็บอกว่าทำใจไม่ได้
เอาศพลูกมาตั้งประกอบพิธีตามศาสนา
ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเจ้าไมกี้ก็สนิทกับน้องม่อนด้วย
ก็เหมือนกับมาร่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ก็เลยพาไมกี้มาลาพี่ม่อนเขาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะฟังคุณพ่อหน่อยนะคะ
นี่ฮะบรรยากาศที่เศร้าสลดของคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะครับ
แต่ทีนี้หลายคนอยากรู้สาเหตุที่น้องม่อนเสียชีวิต
ค่ายมรณะเนี่ยนะฮะ คือคุณพ่อเล่าแบบนี้

เล่าว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนได้ไปส่งน้องม่อน
เข้าค่ายปัดฉิมนิเทศค่ายปัดฉิมคือค่ายจบการศึกษา

น้องม่อนเขาก็อยากไปนะเพราะจบการศึกษาแบบนั้น
ลากกระเป๋ายกมือไหว้พ่อแม่ตามปกติ
ไม่คิดว่านั่นจะเป็นการล่ำลาและเป็นการเจอลูกครั้งสุดท้าย

หลังจากที่ลูกไปเข้าค่ายปรากฏว่าทางโรงเรียนติดต่อ ติดต่อมา
ติดต่อมาบอกว่าลูกเสียชีวิต เสียชีวิตเพราะจมน้ำ โอ้โฮ
จากการเข้าค่ายคือค่ายอาจจะไปผจญภัยอะไรต่างนานามานะ
แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ให้เด็ก๑๕๐ชีวิตลงไปอาบน้ำในบ่อในบึง
แล้วม่อนเนี่ยลูกม่อนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วทีนี้ก็สะท้อนถึงเรื่อง ของคนดูแล ด้วยว่า เด็กมีตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตผมไม่มี ข้อชี้แจงเลยเขาบอกว่าทางคณะกรรมการ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ
วิทยากรที่ดูแลนะหรือว่าคนจัดการค่ายที่ทางโรงเรียนทางสถาบัน
เขาจ้างมามีแค่ห้าคนและมีคุณครูตามไปด้วยแค่ห้าคน
กลายเป็นหูสิบผู้ใหญ่ต้องดูแลเด็ก๑๕๐คน
เนี่ยคุณ มันเลยทำให้เกิดความสูญเสีย
มีบางช่วงบางตอนนะที่โพสต์บอกว่า
อยากให้ยุติกิจกรรมทางน้ำกับนักเรียน

ใครจะรับผิดชอบชีวิตที่ไม่มีวันกลับมา
ฟังเสียงคุณพ่อเล่าให้ฟังนะฮะ จริงหรือเปล่าเพราะผมไม่เชื่อเป็นเรื่องจริงนะพี่ผมช็อก
เขาเช็คกลับมาว่าใช่ ม่อนห้องห้าคือลูกผมกับลูก
ไม่นา พอผมรู้ปุ๊บผมก็เหยียบรถไปเลยครับทั้งเหยียบทั้ง
โทรแต่ก็คือยังไม่ได้การรับประสานจากโรงเรียนนะครับพอติดต่อโรงเรียนโทรไปคุณครูไม่รับโทรศัพท์เลยผมไปถึงโรงพยาบาล
น้องก็ไม่อยู่แล้วครับน้องไปแล้วเพราะน้องหายไปเป็นชั่วโมงครับพี่ เขาไปแล้วครับ ไปเจอลูกที่ ไม่มีลมหายใจพี่ ก็คือช็อกพูดอะไรไม่ออกครับ เออเนี่ยคุณพ่อบอกว่าโห
และการจัดค่ายแบบนี้กลายเป็นค่ายอันตราย
ค่ายมรณะแล้วก็ทำให้ศูนย์เสียชีวิต
ของลูกชายของพ่อไปนะครับ

ไปถึงประธานบริหารสถานศึกษา
ก็คือดรสุมนาเสือเอกนะ
ที่เป็นสารศึกษาที่พาน้องไปจัดค่ายปัจฉิมนิเทศนะครับ
เมื่อวานทีมข่าวไปสัมภาษณ์มานะครับ
ก็บอกว่าสถาบันพร้อมจะรับผิดชอบและเยียวยา
ยืนยันว่าสถานที่ในการจัดงานค่ายแห่งหนึ่ง
ที่มีบ่อน้ำบ่อบึงขนาดใหญ่
คือจริงมีความปลอดภัยนะครับ

แต่อย่างที่คุณพ่อบอกเสียงสะท้อนมาคือ
วิทยากรที่คุณไปจ้างมาเนี่ยจ้างมาดูแลทำกิจกรรมอะไรต่าง
มีแค่ห้าคนและครูตามไปด้วยอีกห้าคน
ดูแลเด็ก๑๕๐คนได้ยังไงนะครับ
ทีนี้ทางประธานบริหารสารศึกษาก็บอกว่า
เดี๋ยวตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเรื่องกิจกรรมปัจฉิมนิเทศอะไรต่างนะฮะ

เพื่อความปลอดภัยของเด็ก
แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะไปตามวิทยากร
หรือคนดูแลหรือมาตรการอะไรยังไงเอาผิดใครได้
ใช่ทางครอบครัวเลยบอกไงบอกว่าดูสิ
น้องม่อนเป็นเด็กที่มีอนาคตนะเป็นเด็กดีเรียนเก่ง สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ
แล้วพ่อแม่นี่ได้พ่อแม่ดีเด่นทุกปี
กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมเจ้าไมกี้
ไมกี้เนี่ยคุณพ่อก็เล่าให้ฟังด้วย

ใช่คือก่อนที่น้องบอลจะเสียชีวิตประมาณชั่วโมงนึง
เจ้าไมกี้วิ่งเห่ารอบบ้านเสียงดังเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคือท่าทางมันก็กระวนกระวาย

ว่าน้องไมกี้ว่าน้องม่อนเสียชีวิตแล้ว

ขอจัดงานของน้องม่อนให้เรียบร้อยก่อนนะ
เพราะฉะนั้นคลิปของเจ้าหมาไมกี้
ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ลงเพราะว่าทำใจไม่ได้
ที่ต้องมาเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดขึ้น
แล้วเห็นว่าล่าสุดก็มีโพสต์งานศพนะ
เอากีต้าคู่ใจไปวางให้กับน้องม่อน
แล้วก็มีเจ้าไมกี้อยู่ใกล้ร่างไร้วิญญาณของน้องม่อนด้วย
คุณผู้ชมการจัดกิจกรรมค่ายอะไรต่าง
มันต้องมีการดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะคุณนะ

ซึ่งจริงน้องเป็นนักศึกษาปวชปีสามอายุทยา
แต่ค่ายที่ไปจัดกันไปจัดกันที่สระบุรี
เราก็พยายามที่จะตามไปให้นักข่าวตามไปดูค่ายด้วยนะ
ว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยดูแลกันยังไง

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีพิธีสวดพระพิธรรมศพน้องม่อนนะคะ

ชาปนกิจที่วัดไผลล้อมอายุทยาค่ะ